คุณผู้ชมฮะเรามาตามล่าโจรกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจภูเก็ตทำงานเต็มที่เลย

ในการจับกลุ่มตัวโจรชิงทองรายนี้
ได้ทองไปสามร้อยกว่าบาทนะฮะมูลค่าสิบล้านกว่าบาท

ปีนขึ้นบนหลังคาร้านทองนะครับ
เปิดหลังคา ลงมาทะลุฝ้าห้องน้ำ

ไปเข้าห้องของภรรยาเฮียเจ้าของร้านทอง
ขู่ภรรยาเฮียเจ้าของร้านทองให้ลงไปชั้นล่าง
พอลงไปชั้นล่างกะจะไปเอาทองในตู้ขาย
ปรากฏว่าไปเจอเฮียเจ้าของร้านทองนั่งดูทีวีอยู่
เฮียอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะฮึดสู้
ฮึดสู้นะโดนเจ้าโจรลายนี้
ใช้ทั้งมีดฟันใช้ทั้งไม้ตี
จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับคุณ
ตอนมาถึงชั้นล่างแล้วเห็นภรรยาของเฮียเจ้าของร้านทองไหม
โจรมันขู่แบบนี้ให้ลงมาที่ตู้เก็บทอง
แล้วดูสิถือไม้ไล่ตามแบบนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะ
เฮียเจ้าของร้านอายุเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
สู้ครับแต่โจรเนี่ยมันใช้ทั้งมีดใช้ทั้งไม้เนี่ย
ทั้งฟันทั้งตีเลยเนี่ยกล้องวงจรปิดนะฮะ
ภายในร้านทองแห่งนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
เวลาประมาณสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีนะครับ

ช่วงที่ภรรยาเฮียเจ้าของร้านทองถูกโจรบังคับให้ลงมาตรงนี้นะครับ
และเห็นคนร้ายเดินออกมาจากประตูนะฮะ
ในมือถือไม้ยาวประมาณเมตรกว่าแล้วก็ยังถือมีดอีกอันนะฮะ
ข่มขู่ไว้ตลอดเวลาคนร้ายเนี่ยไม่ได้ชิงทองอย่างเดียวนะฮะ
ทำร้ายนางพวงเพ็ญศักดิ์เกษมกริจอายุหกสิบห้าปีเจ้าของร้านทองทวีชัยด้วยนะฮะ
ศีรษะเต็มไปด้วยเลือดนะครับศีรษะเต็มไปด้วยเลือด
มีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมแผลฉีกขาดหลายจุด
เลือดไหลนองและเริ่มมีอาการตาลอยซึมแล้วก็อาเจียนด้วยนะ
นี่ฮะอันนี้ตัวของภรรยาเฮียเจ้าของร้านทอง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาผ้ามาพันแผลทั้งศีรษะเลยนะครับ
ส่วนตัวเฮียเจ้าของร้านทองที่ฮึดสู้กับโจร
ก็คือเฮียหวังดีอินทวงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เฮียก็มีศีรษะศีรษะมีแผลฉีกขาดเช่นเดียวกันนะครับ
แขนขวามีรอยช้ำ อาการหนักเลย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบประถมพยาบาลก่อนพาทั้งคู่เนี่ย
ส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตอย่างเร่งด่วน

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านทองทวีชัยเลขที่ สิบ
ถนนระนองตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต นะครับ
ท้ายที่สุดนะคุณทั้งเฮียแล้วก็ทั้งภรรยาเฮียเนี่ย

และพอมีสติก็เล่าให้ตำรวจฟัง
ให้ปากคำกับตำรวจบอกแบบนี้นะครับ
ตัวของนางพวงเพลเนี่ยเล่าให้ฟังบอกเธอนอนหลับอยู่ที่ชั้นสองของร้าน
ทีนี้ครับคนร้ายเจาะฝ้าห้องน้ำชั้นสอง
แล้วก็กระโดดลงมาเอามีดมาจี้เธอ
จากนั้นนะฮะตัวของนายหวังดีอินทวงเฮียเจ้าของร้านเนี่ย
กำลังนั่งดูทีวีอยู่ด้านล่างพอดี
เห็นครับเห็นโจรกำลังขู่เมียแล้วก็เดินมาเอาทองอยู่ตรงนี้

โจรมันใช้มีดที่ถือมาแล้วก็ไม้ที่ยาวเป็นเมตร
หน่ำทั้งฟันทั้งตีเข้าที่ศีรษะของเฮีย
แล้วก็ยังบังคับให้หยิบทองใส่กระเป๋าให้

เจ้าของร้านก็เลยเปิดประตูหน้าร้านออกมาแล้วขอความช่วยเหลือ
จากคนส่งผักที่มาส่งผักพอดีเลย
ค่ะ ส่งผักให้ร้านค้าแถวร้านทองนี้นะครับ
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำมีแถบขาวตรงกลาง
นุ่งกางเกงยาวสีดำนะฮะขายาวสีดำ
ทรงขาเดฟก็ชุดดำทั้งชุดแหละนะฮะ
ใส่ถุงมือแล้วก็สวมรองเท้าแตะสีแดง

เฮียเจ้าของร้านยืนยันนะครับว่าตอนได้ยินเสียงที่คนร้ายพูดจากน้ำเสียงเนี่ย
ฟังสำเนียงแล้วไม่น่าใช่คนไทย
น่าจะคล้ายเป็นชาวเมียนมา

ต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าตรวจสอบภายในร้าน
ก็พบฝ้าเพดานบริเวณห้องน้ำถูกเจาะเป็นรูโหว
แล้วก็พบฝ้าเพดานชั้นสองถูกเปิดออก
ก็เป็นจุดที่โจรมันลงมานี่แหละนะฮะ
ตำรวจเนี่ยก็เชิญพนักงานขายของร้านทองนี้นะฮะ
ให้ข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน

แต่พนักงานถ้ากลางวันก็จะมาที่ร้าน
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเชิญไปสอบปากคำด้วย

หรือว่ามีการร่วมกับโจรในการบอกเบาะแสช่องทางอะไรหรือเปล่า
คือตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยนะ

ใช่การก่อเหตุของคนร้ายเขาคือเหมือนกับรู้ความเคลื่อนไหวข้างในไง
เพราะว่าก็มีการเจาะฟ่งเจาะฝ้าคือต้องรู้ภายในร้าน
ภายในโซนบ้านว่ามันเป็นยังไงถึงลงมาก่อเหตุแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ได้ไปนะได้สร้อยคอได้เลสข้อมือได้แหวน
ทั้งหมดเนี่ยน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทก็เป็น สิบ ล้านนะคะ
ครับจากการสืบสวนตำรวจให้น้ำหนักไปที่กลุ่มแรงงานต่างด้าว
แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นคนที่เคยเข้าออกร้านทอง
คาดว่าคนร้ายจะรู้ช่องทางในการเข้าร้าน
รู้ตำแหน่งของฝ้าว่าจะเปิดมาเจอจุดไหนอะไรอย่างไรนะฮะ
ชุดสืบสวนพบหลักฐานเพิ่มเป็นหน้ากากอนามัยสีแดง
ล่าสุดฮะวันนี้ภูมิกับการสพเมืองภูเก็ต

พร้อมชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
แบ่งกำลังออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวบนถนนระนอง
แล้วก็ประสานตามร้านค้าต่างในตลาดเทศบาลและตลาดดาวทาวน์นะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงร้านทองที่เกิดเหตุ
ก็ไล่ดูภาพวงจรปิด
ตั้งแต่เวลาหกโมงของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ถึงตีสามของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
เพื่อเร่งแกะรอยคนร้ายนะครับ
โดยจากรองเท้าที่คนร้ายใส่
สำเนียงการพูดจากคำให้การของเจ้าของร้าน
ตำรวจให้น้ำหนักให้น้ำหนักไปที่ว่าคนร้ายเนี่ย อาจจะเป็นคนต่างด้าว นะครับ
แล้วก็ภูมิกับการสพเมืองภูเก็ตบอกว่า
ช่วงบ่ายวันนี้ อาจจะมีข่าวคืบหน้านะ
เรื่องของการติดตามตัวคนร้ายชิงทองรายนี้
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะฮะ
เดี๋ยวต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ